คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโลกโซเชียลแชร์คลิปคลิปนี้กันอยู่นะคะเป็นคลิปที่เห็นแล้วมันสลดใจมากจริงๆ เป็นหญิงชราคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายคือถูกทุบถูกตีอะ แล้วถ้าดูในคลิปเนี่ยนะเสียงทุบคือทุบแรง มากนะ อืมอืม ดัง อักอะคือเสียงมาไกลเข้ามาชัดถึงคลิปที่ถูกถ่ายเนี่ยค่ะ แล้วผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะหญิงชราคนนี้อายุแบบโอ้โหแปดสิบเก้าจะเก้าสิบอยู่แล้ว แล้วคนที่ทำร้ายลูกสาวแท้ๆค่ะ แล้วนักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปเจอไปคุ อืม อืม
นะลูกสาวแท้คนนี้ก็พูดแบบยอมรับทำจริงว่าทำแม่จริงก็แม่ดื้อแม่ขี้หลงขี้ลืมพูดจาไม่รู้เรื่องวันต้องออกมาคอยตามหาแม่ไม่เป็นอันต้องทำอะไรเดี๋ยวให้ลูกคนอื่นเอาไปเลี้ยงแล้วไม่ไหวลองเลี้ยงดูจะได้รู้ว่าเป็นยังไงพูดแบบนี้นี่แม่นะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงพูดแบบนี้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันค่ะ
ฟังเสียงสิ เสียงที่ทุบแม่ มันดังอะ แล้วที่เราต้องเซ็นเซอร์เนี่ยคุณผู้ชม ก็คือคำหยาบ โถ คือ เพื่อนบ้านเขาทนไม่ไหวค่ะ เพื่อนบ้านเขาเห็นว่าโอ้โห ค่ะ

คุณยายวัยแปดสิบเก้านะคะ
ถูกทำร้ายร่างกายโดยลูกสาวแท้ของตัวเองนะคะ

เสียงดังอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่
แล้วก็ด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายด้วย
แล้วก็กระชากตัวเหมือนกับจะลากตัวกลับบ้าน
คุณยายก็ล้มลุกคลุกคลานน่าสงสารอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
คุณยายตอนแรกอยู่กับลูกอีกคน
พอคุณยายขายบ้านได้
ลูกอีกคนก็นำยายไปเลี้ยงก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าถ้าขายบ้านได้เอาเงินมาแบ่งกันนะ
แล้วเดี๋ยวฝากเอาไว้อยู่กับลูกสาวอีกคนนึง
คือลูกสาวที่ทุบตีเนี่ยค่ะ
พอขายบ้านได้ไม่ได้แบ่งเงินกันตามสัญญา
ก็เลยถูกทุบตั้งแต่นั้นมา
ก็คือไม่ได้รับเงินส่วนแบ่งจากการขายบ้าน

แล้วไม่เฉพาะลูกสาวนะคะที่ทุบตีนะคะ
หลานชายของคุณยายพอเมา
ก็มาทุบตีคุณยายด้วย
เป็นแบบนี้ทุกวันนานนับเดือน

คนวิจารณ์หนักมากนะคะว่าคุณทำกับแม่
ผู้มีพระคุณแบบนี้ได้ยังไง

ที่ตำบลนาง่วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะไปพบกับ นางชูอายุหกสิบแปด
อยู่กับลูกชายอายุสี่สิบสามและหลานสาวอายุสิบหก
และคุณยายทวดที่อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะซึ่งเป็นแม่ของนางชูคนนี้นะคะ
อยู่กันสี่คนเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในคลิปจริงจริง
ค่ะ เขาเป็นคนที่ทุบแม่จริงจริงแม่เนี่ยชื่อว่านางน้อยอายุแปดสิบเก้า
สาเหตุที่ทุบตีแม่ก็เพราะว่าแม่สติไม่ดีความจำเลอะเลือน
คือเป็นคนที่อายุเยอะแต่นิสัยเหมือนเด็ก ตลอดทั้งวันเนี่ยต้องออกไปเดินตามหาแม่ว่าแม่อยู่ไหน
ไปคอยตามกลับบ้านทั้งวันเครียดมากดูแลไม่ไหว
วัวแต่ต้องตามแม่กลับบ้านไม่เป็นอันทำอะไร ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
น้องชายอีกคนก็เนี่ยมารับแม่ไปเลี้ยงแล้วผลัดกันเลี้ยงบ้างก็แล้วกัน
จะได้รู้ว่าแม่แกดื้อขนาดไหนจะได้รู้ว่าเหนื่อยขนาดไหน
พูดแบบนี้ ลองฟังดูค่ะ
ป้าไปตีแม่เพราะอะไรครับ เพราะแต่แกหนีเที่ยวนี่
ไปเรื่อยไปนี่ไหมเอาบ่ไหวคนเดียวอะ มันเหนื่อย
แกปกติดีไหม แกแกแกเป็นยังไงครับแม่ ไม่ดี
ความจำไม่มีเลย จำไม่มีแกจำใครได้บ้างครับ
บ่น่าจะพ้น โมโหป้าตีป้าใช้มืออย่างเดียวไม่ใช้อาวุธ
ใช้ไม้อะไรอะเนาะ มีแต่มือนี่นะ
แล้วมีใครมาต่อว่ามันไม่ตั้งแต่มีคนเข้าไปลงคลิปมีใครมาว่าอะไรป้าไหม ไม่มีใครหรอกน้องก็ไปทำงาน มีใครส่ง
อืมทีเนี้ยค่ะ ลูกชายของนางชูคนนี้นะคะ
อายุสี่สิบสาม ก็เป็นหลานชายของคุณยายที่ถูกทุบตีนะ
ก็บอกว่าไม่รู้จริงว่าแม่ตียายเพราะว่าตัวเองก็ออกไปทำงานทุกวัน
มารู้ก็เห็นเป็นข่าวเมื่อวานนี้แล้วก็บอกว่าที่แม่ต้องตียายเพราะว่ายายดื้อจริง
ความจำเลอะเลือนเหมือนเด็ก แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทุบตียายเวลาเมาเหมือนที่สื่อโซเชียลกล่าวหานะ
ตอนที่แม่ไปตียายนี่พี่พี่ ไม่ได้อยู่
บ้านไม่อยู่บ้านไปทำงานรู้ไหมว่าแม่ตียายไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเลย รู้รู้ตอนไหนมันเป็นเป็นออกคลิปแล้วหรือ
เพิ่งมาดูเขาเพิ่งมาบอกเมื่อเย็น
ผมก็เลยรู้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ ก็
ว่านะ คนดื้อ เหมือนเหมือนกับเด็กกันเลยมันก็อยากห้ามอยู่หรอก
ยังไงล่ะคนคนดื้อ ก็เหตุผล
ก็คือว่าคุณยายแกดื้อ เพราะว่าแต่ต้องเข้าใจนะคะผู้สูงอายุ
บางทีเขาความจำเขาอาจจะแบบไม่ได้เหมือนเดิม แล้ว เลอะเลือน

อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ ธรรมชาติเลย
คุณต้องเข้าใจเขาอะค่ะ
เพื่อนบ้านรายหนึ่งนะคะบอกว่า

เช้ากลางวันเย็นเห็นคุณยายโดนทุบโดนตีตลอดเลย
เมื่อสักครู่นี้ที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเพื่อนบ้านบอกว่าก็เห็นนะ
ว่าเมาทีไรก็ลงไม้ลงมือกับคุณยายตลอดเห็นแบบนี้มาเป็นเดือนเดือนแล้วอะค่ะ
หลังจากเรื่องนี้ถูกแพร่กระจายออกไปนะคะก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องนี้นะคะก็คือเจ้าหน้าที่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เบื้องต้นลูกชายของคุณยายจะรับไปดูแลแทน ไม่ฝากไว้กับลูกสาวแล้วเดี๋ยวลูกชายเอาไปดูแลแทนนะคะ
คือบางทีเวลามีผู้ป่วยอยู่ในบ้านนะคะอาจจะเป็นผู้ป่วยด้วยความชราความจำเลอะเลือนอะไรอย่างนี้
ก็ต้องต้องทำความเข้าใจกับอาการก่อนแล้วก็ดูแลให้ถูกวิธี ไม่อย่างนั้นคือมันก็จะกลายเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะ
คือคนดูแลก็จะเหนื่อยแล้วก็จะเครียดแต่ต่อให้เหนื่อยและเครียดเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง
ไม่มีสิทธิ์ไปทุบตีใคร นะคะโดยเฉพาะแม่แท้ๆเนี่ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้จริงๆ อืมค่ะ